เพราะว่าเจอโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยดุเดือดเหลือเกินรัวต่อยกลางถนนไม่สนใจคน
เขาขับรถแท็กซี่สีชมพูจอดรถแล้วไปรัวต่อยคุณลุง
อันนี้อันนี้ไม่ได้กลัวตายจากรถชนกันแล้วนะ
จะกลัวตายจากรถคันอื่นมาเหยียบ เกือบเหมือนกัน
แต่ไม่สนแล้วอันนี้คือความโมโหมันคลุม
มันบงการจิตใจฮะจนกระทั่งพลเมืองดีต้องมาช่วยแยกอะ
ช่วยแยกแล้วก่อนแยกก่อนจากมีเตะถีบแถมท้ายอีกต่างหาก

ดูคลิปนี้ให้จบอาศัยช่วงชนละมุนวุ่นวาย
มองซ้ายมองขวาข้าไม่เกี่ยวอะไรอะ
เองเป็นคนต่อยเขา ต่อยเขาเฮ้ยคนนู้นคนนู้น เออ
แล้วจากนั้นมาปีกซ้ายเปิดไฟเลี้ยวไปเรื่อยเลยฮะ
กล้องตามไปหน่อยเออพี่เขาเก่งมากคนถ่ายคลิป
เห็นเหตุการณ์ทุกกระบวนขั้นตอน
หลังจากนั้นขับรถแท็กซี่สีชมพูทะเบียนไม่เห็นเสียดาย
ทะเบียนไม่เห็นแต่หลบหนีไปได้กับเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วไงต่อคนที่โดนตุ๊บตับเป็นไง
ลุงลุงสมคิดชมหอมอายุหกสิบปี
แกบอกว่าผมเป็นชาวบางพลีสมุทรปราการ
มีปัญหากันเหมือนขับรถปาดกันนิดหน่อย
พอปาดกันนิดหน่อยลุงด่าไอ้นั่นต่อย
และไอ้นั่นมันหลักอายุคงอ่อนกับผมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน
มันต่อยจนหน้าผมยับจนหัวผมแตก

ตาซินจ่ายยังแอนตาซินไม่เกี่ยวเลยงานนี้

ดังนั้นคลิปนี้ขอบคุณพลเมืองดี

เอาคลิปนี้มาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปที่โรงพักเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตำรวจก็กำลังตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณลุงสมคิดครับ
เลนที่สอง พอเสร็จปุ๊บพอใกล้ๆจะถึงรถเมล์แล้วเขาเขาก็หักออกมาเลยปาดหน้าเลย กระชั้นชิดนะฮะ ผมก็เลยลงไปต่อว่าเขา แล้วก็เลยเกิดชกต่อยอย่างที่ อ่า อืมอ๋อเรียกว่าเขาเขาขับรถต่อตูดรถเมล์มา

พอรถเมย์จะจอดปุ๊บเขาหักปาดหน้าคุณพ่อเลย

อืมก็เลยไปต่อจอดรถต่อว่ากัน

หลังจากนั้นก็ได้ชกเขาแล้วก็เสร็จปุ๊บ
ก็เดินเดินกลับมาที่รถเพื่อจะขึ้นรถกลับ
เขาคว้ากุญแจมาแล้ว วิ่งตามหลังมา
กำลังเปิดประตูรถปุ๊บเขาก็ตี
ผมด่าไอ้ตาบ้านนั้นต่อย ต่อยที่ไหนล่ะ
มันหยิบประแจโอ้โหมาฟาดลุง
ไอ้ที่หัวแตกเนี่ยไม่ใช่หมัดล้วนนะ

แต่ถ้าแบบแม่ไม้มวยไทยดวนกันตัวต่อตัว

ไม่สามารถจะโต้ตอบอะไรได้เพราะเลือดไหลด้วย

ตานั่นแล้วก็เลยจัดการสลุงเจ็บปวดเลยนะครับ
แจ้งความไว้กับโรงพักบางแก้วเบื้องต้นนะฮะ

จำอะไรได้อีกอายุประมาณสักสามสิบไม่เกินสี่สิบปี

จำไม่ได้แล้วดังนั้นหากใครมีเบาะแส

โรงพักบางแก้วหรือสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว

มาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ตามไม่ยากนักเนี่ยรถเยอะ
น่าจะมีใครมีกล้องหน้ารถนะ เห็น ใช่

เดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือถ่ายคลิปกันหมดนะคะ